มีข่าวเรื่องเพื่อนบ้านที่ทำร้ายกันที่ปฐุมธานี
เพราะว่าบ้านหลังนึงบอกว่าเขาถูกยิงแสงเลเซอร์ใส่
อีกหลังนึงก็บอกว่าเอ้าก็กล้องวงจรปิดมันมีแสงฝั่งนั้นมันส่องเข้ามาก่อน
เคลียร์กันที่หน้าบ้านแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายมีฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาถูกทำร้าย
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าป้องกันตัวถูกทำร้ายเหมือนกันลองไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะที่ธัญบุรีปฐุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ

แสงเลเซอร์นะ ส่องมาทางฝั่ง กล้องวงจรปิดของอีกบ้านหนึ่งอ่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ไปโต้เถียงกันรุนแรงถึงมีการทำร้ายร่างกายกันเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะที่เขาไปโต้เถียงกันนะครับ
แล้วสักพักนึงเนี่ยตรงมุมนู้นเนี่ยนะฮะไกลๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการ เนี่ยฮะยื้อยุดฉุดกระชากแล้วก็ทำร้ายกันเกิด
ตรงนั้นนะครับสพธัญบุรีปฐุมธานีเนี่ยเรียกสองฝั่งมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ฝั่งของคู่กรณีที่เป็นคนยิงแสงเลเซอร์เข้าไปอีกฝั่งนึงเนี่ย บอกว่าจะขอชี้แจงรายละเอียดหน่อย
แล้วขอฟ้องกลับด้วยเพราะข่าวที่เกิดขึ้นทำให้เขากับภรรยาเสียชื่อเสียง
นำภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเอาชื่อของเขาเนี่ยไปโพสต์ไปต่อว่า
จนได้รับความเสียหายจะฟ้องในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
นี่คุณเอบอกนะฮะส่วนคุณปลาภรรยาของคุณเอบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าตัวเธอเนี่ยบันดาลโทษะแล้วก็โมโห
แต่บ้านข้างเนี่ยออกมาต่อว่าเธอก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เนื่องจาก
แสงในกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านเนี่ยของคู่กรณีเนี่ยมันส่องมาบ้านเธอเป็นประจำ
เธอก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้แสงนี้เนี่ยมันติดเอาไว้เพื่อมาส่องดูความเคลื่อนไหวของบ้านเธอหรือเปล่า
ก็กังวลเรื่องความปลอดภัยนะแล้วมันเกิดขึ้นประจำด้วย
ในส่วนของเธอก็บาดเจ็บไม่ต่างกับคู่กรณีเหมือนกัน
เขาติดกล้องส่องมาทางที่สาธารณะซึ่งหน้าบ้านเราอะค่ะ
มันก่อกวนสิทธิการอยู่ของเราด้วยนะคะสิทธิส่วนบุคคลเราก็โดนละเมิดด้วยเหมือนกัน
จริงแล้วพี่ไม่อยากพูดอะไรเลยนะตั้งแต่นักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วพี่ปฏิเสธตลอด
พี่คิดว่าเรื่องแบบนี้มาคุยกันที่ศาลจบค่ะโอเคเนอะ
ก็กำลังจะแจ้งเรื่องฟ้องกลับในข้อหามินประมาทซึ่งหน้าและหมินประมาทโดยการโฆษณา
ทำให้แฟนพี่เนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากค่ะคนไม่รู้อะไรก็จะโทษพี่ฝ่ายเดียวว่าทำไมสองผัวเมียไปรุมเขา
นี้เลยค่ะใช่ใช้เส้นนี้เลยใช่แล้วแม่เขาอะไร
ก็เอาไม้ทงไม้เท้ามาพี่อะไม่ได้ว่านะแม่เขาเดินมาจะเอาไม้เท้ามาฟาดพี่พี่ยังไม่ด่าแม่เขาเลย แต่เขามาด่าแม่พี่
อีกฝั่งหนึ่งนะฮะบ้านที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณเปิ้ลนะวันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจเหมือนกันนะครับ
บอกว่าเรื่องที่คู่กรณีจะฟ้องข้อหามินประมาทเนี่ย

เดี๋ยวต้องปรึกษากับทางตำรวจดูก่อนว่ารายละเอียดเป็นยังไง
ส่วนที่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเธอเนี่ยไปส่องดูความเคลื่อนไหวเขาก่อนหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดที่มีแสงเนี่ยเธอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เนื่องจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะมีไฟสว่างตอนที่มืด
แล้ววันนั้นเนี่ยเธอไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้าน
กล้องวงจรปิดมันก็เลยมีแสงขึ้นมาถ้าอีกฝั่งจะฟ้องเธอก็พร้อมจะสู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเนี่ยให้ให้ย้อนกลับไปดูทุกคืนก็ได้ไม่มีค่ะ
ไม่มีถ้าไฟข้างหน้าบ้านเรามืดไฟตัวนี้มันถึงจะส่อง
ทุกวันนี้เราเปิดไฟหน้าบ้านทุกวัน
เราจะไปดูบ้านเขาทำไมไม่มันติดข้างบ้านแล้วก็มันอยู่ถนน
พอเราเปิดไฟปุ๊บก็จบไม่ได้แสงไม่ส่องเลย
ทุกวัน เราอะคือมีแต่เด็กจริงเราผู้หญิงเราก็กลัวความปลอดภัย
เรากลัวความไม่ปลอดภัยของเรา
ก็เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายทั้งสองฝั่ง
ด้วยนะครับตำรวจบอกนะครับแล้วจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องมาดูหลักฐานว่าเออแต่ละฝั่งเนี่ยเจ็บกันมากน้อยแบบไหนอะไรยังไง
ส่วนใครทำร้ายใครก่อนเนี่ย ก็ต้องดูจากกล้องวงจรปิดนี่แหละตำรวจบอกนี่นะฮะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยฝั่งหนึ่งมีกล้องวงจรปิดแล้วมันมีแสงเซ็นเซอร์อะไรอย่างนั้น
อีกฝั่งหนึ่งบอกอุ้ยมันเอาไว้ส่องบ้านเขาหรือเปล่าก็เลยเอาแสงเลเซอร์เนี่ย
ยิงใส่กลับไป อีกฝั่งหนึ่งก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มาเถียงกันหน้าซอยตรงนี้ฮะ ค่ะ
สุดท้ายก็นี่แหละค่ะตุบตับตุบตับกันเลย อ่า อ่า คุณผู้ชมคะมิน